ใช่ไหมคะเขาไปทานคงทานข้าวอะไรวันวาเลนไทยหรือตรุษจีน
และเห็นว่าตัวเองเนี่ยพี่แจ๊คเนี่ยมีข่าวมีส่วนเกี่ยวข้อง
ไปกับเขาด้วย ยังไงเล่า จริง ๆ แล้วนะคะ ขอเท้าความเล่าข่าวเลยเนาะนะคะ อ่าประเดิมข่าวแรกของดิฉันก็ต้องเป็นตัวแม่นะคะ เออเล่าเลย
คุณอ้ำพัชราภา ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็มีงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ที่เราได้ดูกันนะสวยเนาะโอ้สวย ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ชมดิฉันใช่ไหมคะ ชมคุณอ้ำ ค่ะ คุณอ้ำนะคะก็มา ค่ะ สวยมากสวยมากชุดสีขาว อืมไม่ใช่ค่ะพี่คะผิด ผิดค่ะ ไม่ใช่ พี่อ้ำ ค่ะ
เปิดใจกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้วันวาเลนไทย
สงสัยไหมคะว่าทำไมมันได้เยอะได้แยะขนาดนั้นค่ะ

จริงแล้วก็เป็นเพื่อนเลิฟนี่แหละค่ะส่งมาให้

ซึ่งหลายคนก็จับตามองค่ะ
ว่าเป็นไฮโซฟลุ๊กวรวุฒิหรือเปล่าทายาทล้านเพชรนะเธอ
ปรากฏว่านางออกมายอมรับว่าใช่จริงด้วยนะ
แต่เขาบอกว่างอนกันนะพี่
ตอนนี้มาเขาคืนดีกันแล้วเหรอหรือยังไง?
ฉันก็งงเหมือนกันไปกลับเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ก็วันเดียวกันค่ะเมื่อวานเขาไปทานข้าวกับคุณกึ้งเฉลิมชัย

ตกลงใครจะคว้าใจซุปเปอร์สตาร์ของเรานะคะ
แต่ว่าจริงเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์ก่อนนะคะ
เดี๋ยวดิฉันมาเมาส์ต่อเพราะว่าดิฉันก็ไปเจอคุณกึ้งมา
เมื่อตอนตีสามเมื่อคืนเองค่ะ

ได้จากเพื่อนส่งมาให้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นไร อันนี้เป็นหนุ่มคนเดิมไหมคะพี่อ้ำ เอ่อก็ก็
ก็พี่เขาก็ส่งเราก็แลกกันค่ะ
คือมันเป็นการง้ออะไร
ไม่ได้ง้อแล้วสิคะก็คือเราก็ยังเป็นพี่กันอยู่เหมือนเดิม

ไม่ได้อยากโสดค่ะแต่มันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้
ก็อยากสมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นเนาะมันไม่ได้อะ

ก็ยังมีคุยยังมีเจอเมื่อวาน
วาเลนไทยก็ได้เจอกันทานข้าวกันกับเพื่อนพี่เขาก็ยัง
ยังมีความรู้สึกดีให้พี่เขาอยู่เหมือนเดิมค่ะ
อ่านะคะ